คุณผู้ชมครับมาเอาใจธาตุแมวกันหน่อย

เรามีข่าวดีมาบอกนะครับติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาว
ขอไปฮะห้องข่าวเล่าปวนนะฮะ
เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงา
น้องแมวตาแป๋วเหล่านี้เป็นผลงานการดูแล
และเอาใจใส่ของคุณมณฑการชัยวิจารณ์
หรือพี่มนต์อายุห้าสิบห้าปี
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสองทับหนึ่งหนึ่งสาม หมู่บ้านสินสืบสุข สาม
ตำบลท่าชักอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ที่ต้องบอกบ้านเลขที่ให้ชัดเจนขนาดนี้
เพราะพี่มนต์กำลังประกาศตามหาเจ้าของใหม่
ให้กับบรรดาแมวทั้งสี่สิบแปดชีวิต
พี่มนต์เล่าว่าเธอเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
หลังโควิด สิบเก้า ละลอกสามระบาด
ทำเอาทั้งคนและแมวต่างลำบากพอกัน
ลำพังค่าผ่อนบ้านผ่อนรถยังชักหน้าไม่ถึงหลัง
ไหนจะค่าอาหารแมวอีกเดือนละกว่าหมื่นบาท
เธอยอมรับว่าตอนนี้ขาดสภาพคล่อง
เลยอยากขอวอนเหล่าบรรดาผู้ใจบุญที่รักสัตว์
ช่วยมารับน้องแมวไปอุปการะต่อ
หลังจากเจอปัญหาโควิดนี้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้ก็คือรายรับจากการทำงานเนี่ย
มันจะลดลงเยอะมาก
จนทำให้ไม่พอกับ ค่าดูแล
คือต้องการให้ทางหน่วยงานช่วยเหลือนำพวกเขาออกไป

ถ้าหากว่ามีจิตเมตตาต่อชีวิตของพวกเขานะคะ
ก็ขอให้รับเขาไปด้วยความรักความสงสารจริง
ทั้งนี้หากผู้ใจบุญหรือหน่วยงานราชการใด
มีความประสงค์จะรับน้องแมวไปเลี้ยงดู
ก็สามารถติดต่อขอดูตัวได้ที่บ้านพิมล
ส่วนที่อยู่ทีมงานจะขึ้นให้อีกครั้ง
เอาเป็นว่าตามนี้เลยนะครับ